แต่เข้าใจนะว่าสถานการณ์ยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ถือว่าอึดอัดขัดข้อง
จะจ่ายอะไรทีก็คิดแล้วคิดอีกจะควักตังค์ทีลำบากใจ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าชาวกำแพงเพชรเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลย
เขาพร้อมจะจ่ายเลยจ่ายยี่สิบบาทคุณก็อิ่มท้องได้นะคะ
ตามไปเลยคุณผู้ชมร้านที่ว่านี้อยู่ไหนยังไง
เนี่ยจัดมาเป็นเซตเป็นกล่องกล่องกล่องแบบนี้ กล่องละเท่าไหร่นะ
กล่องละยี่สิบบาทเท่านั้น คุณใบตองคุณชนะคุณดูดิเห็นไหมเต็มกล่องเลยนะคะ คุ้มมาก
ว่าจะเป็นกะเพราเป็นข้าวผัดมีกุ้งตัวโตเยอะแยะมากมาย
อำเภอเมืองกำแพงเพชรหลากหลายเมนูอย่างที่เห็นแล้วค่ะ
หมูข้าวผัดกุ้งผัดกุญเชียงข้าวมันไก่กรอบข้าวมันไก่
กะเพราไก่ไข่ดาวข้าวไก่กระเทียมโอ้สารพัด
ว่ากันไปเพียงแค่กล่องละยี่สิบเท่านั้น
แม่ค้าใจดีก็คือคุณพี่ศรีสุลักษณ์ผลมาค่ะ
บอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็อาจจะซบเซาหน่อย
โควิดระบาดอีกหลายคนก็อาจจะติดขัดเรื่องการเงิน

ช่วยเหลือเด็กนักเรียนคนทำงานมาซื้อเลยจ้า
เขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะ
แล้วถามพี่ขายยี่สิบบาทเอากำไรมาจากไหนล่ะพี่
พี่บอกมันก็พอได้นิดหน่อยแหละ
แต่เน้นว่าให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
เขาได้กินอิ่มแล้วจ่ายยี่สิบบาทที่จ่ายได้นะคะ
แบบนี้โอ้โหปรบมือชื่นชมจริงสำหรับพี่ศรีสุลักษณ์นะคะ
แล้วก็ทางทีมงานทีมร้านนี่แหละนะ

ถามว่าวันหนึ่งเยอะไหมล่ะทำกี่กล่องล่ะคะ
ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กล่องนะคะ

ของอร่อยของถูกแบบนี้
ขายทุกวันนะคุณผู้ชมตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้า
แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ถึงเก้าโมงหรือเปล่า

ใช่อยู่ที่บริเวณหน้าวิทยาลัย
สารพัดช่างกำแพงเพชรนะคะ

พี่ศรีสุรักษ์เขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะคะ

ที่ได้รับเงินจากภรรยาเพียงแค่ไม่ถึงร้อย
คุณให้เงินคุณสามีวันเท่าไหร่

แล้วที่เหลือก็บีบเอาเอง
ผมก็แอบตกใจวันละสิบห้าบาท
พอกับผมตอนเรียนอนุบาลเลย